เมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะเกิดการยิงปะทะกัน
ระหว่างตำรวจของมาเลเซียนะฮะ
ไปปราบปรามขบวนการขนพืชกระท่อมค่ะคุณ
แล้วเหตุการณ์นี้ตำรวจสนามของมาเลเซียเนี่ย

ประทะเกิดขึ้นสักประมาณตีสองของคืนที่ผ่านมา

เขากำลังออกลาดตระเวนบริเวณแนวชายแดนฝั่งมาเลเซีย
ซึ่งตรงจุดนี้มันอยู่ตรงข้ามกับบ้าน
ตะโละหมู่ที่แปดตำบลประดังเบซาอำเภอสะดาวจังหวัดสงขลาค่ะ
ได้ไปพบกับกลุ่มขบวนการลักลอบขนใบกระท่อม สิบสาม คนด้วยกัน
โดยเจ้าหน้าที่มาเลเซียนำกำลังเข้าไปปิดล้อมนะคะแล้วก็มีการยิงปะทะกันเกิดขึ้น
ทำให้ตำรวจสนามของมาเลเซียเนี่ยเสียชีวิตหนึ่งนายแล้วก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสอีกหนึ่งนายค่ะ
ส่วนกลุ่มขบวนการค้าใบกระท่อมนะคะถูกยิงได้รับบาดเจ็บสามนายด้วยกัน
สามคนด้วยกันเป็นคนไทยทั้งหมดที่หนีมายังฝั่งไทย
ประกอบด้วยหนึ่งนายสัญชัยหมัดสุวรรณสองนายอรุณหมัดสุวรรณ
โดยนายสัญชัยเนี่ยอาการสาหัสนะคะ

เบื้องต้นคาดว่ากลุ่มขบวนการค้าใบกระท่อมเนี่ย
ที่ยิงปะทะกับเจ้าหน้าที่มาเลเซียเนี่ย
ล่าสุดค่ะกำลังทหารจากหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบ
นำตัวหนึ่งในคนไทยที่ถูกยิงได้รับบาดเจ็บแขนขวาเนี่ยนะคะ
ที่เป็นเส้นทางเข้าออกแล้วก็หลบหนีระหว่างเกิดเหตุ
พบว่านอกเหนือจากคนไทยที่ถูกยิงได้รับบาดเจ็บสามคนแล้ว
จับกลุ่มตัวไว้ได้นะคะหนึ่งในนั้นก็คือ
หรือ อายุสามสิบแปดปีค่ะเป็นชาวสงขลานะคะ
ส่วนอีกคนเนี่ยไม่ทราบชื่อซึ่งมีรายงานว่า
พลโทเกลียงไกรศรีรักษ์แม่ทัพภาคที่สี่
จะลงติดตามสถานการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยค่ะ ครับ